คราวนี้แม่ค้าที่ขายส้มตำไก่ย่างเนี่ย
บอกโอ๊ยกำลังตำส้มตำอยู่

ท้ายที่สุดพอลูกค้าซามาเปิดนับดู
แบงค์นี้เลยคุณผู้ชมแบงค์ห้าสิบ
แค่สัมผัสมันก็ไม่เหมือนแบงค์ห้าสิบทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะคนที่เป็นตกเป็นเหยื่อ

เช้าเมื่อวานนี้ตอนนั้นกำลังวุ่นวายอยู่เลย

เธอก็จะนับเงินพอรับเงินมาเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเก็บในกระปุก
ไม่ได้สังเกตไงว่าแบงค์ห้าสิบมันเป็นแบงค์ปลอม
ช่วงนั้นต้องเร่งต้องรีบตำส้มตำ
ทีนี้พอลูกค้าซาไปช่วงบ่ายเนี่ย
เธอก็เอากระปุกเงินมานับ แยกแบงค์ออกจากการเรียง ฮะ
ร้อยอยู่กับแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยอยู่กับแบงค์ห้าร้อย

ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมแบงค์ห้าสิบนี้มันต่างจากใบอื่น
แล้วมันเหมือนกับกระดาษถ่ายเอกสาร
นี่ค่ะทีนี้พอหยิบแบงค์ห้าสิบที่เคยมีอยู่เนี่ยนะ
เอามาเปรียบเทียบกันอุ๊ยมันต่างกันจริงด้วย
แล้วลองเอาแบงค์ห้าสิบนี่ดูสิคะอู้ เอาไปจุ่ม้ น้ำค่ะ โอ

ยุ่ยเลยแล้วด้านหลังนี่คือลอกไปหมดเลย

รู้ทันทีว่าเนี่ยของปลอมชัด
ทีนี้เธอก็เลยบอกว่าต่อให้แบงค์นี้มันเป็นแบงค์ห้า
มูลค่ามันไม่ได้สูงมากแต่ก็อยากเตือนไง
รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่เนี่ย
จะเร่งจะวุ่นวายขนาดไหนก็ต้องตรวจสอบให้ดีก่อน
เพราะไม่รู้หรอกว่าใครเอาแบงค์ปลอมมาซื้อ
แล้วพอเธอได้แบงค์ปลอมแบบนี้
เธอก็เลยเป็นการแชร์ข่าวไปในกลุ่มไลน์พ่อค้าแม่ค้า

ว่าคนที่เอาแบงค์ห้าสิบเนี่ยมาซื้อของเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเป็นแบงค์ปลอมหรือเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเอามาใช้ จ่ายเนี่ยแหละนะคะ เออ